อีซูซูดีแม็กซ์บลูพาวเวอร์นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ก่อนที่จะไปตะลุยตลาดกัน
เรามาชิมกันก่อน มีดึงไหมมีดึงไหม

ก่อนจะกินรู้หรือไม่ร้านนี้ชื่อ
ร้านเส้งหง ฮง ฮงเสง

อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็อยู่ตรงสะพานพระรามสี่
ร้านนี้นานแล้วพี่ลงเก่าแก่มาก หกสิบ ปี หกสิบ ปี
ผมเพิ่งรู้ว่าวัดในประเทศไทยนี่เยอะมากพอหันหลังไปประมาณสี่วัดรวมกันเลย
สี่วัดเรียง มันเป็นวิวที่มหัศจรรย์มากคุณผู้ชมค่ะ
แค่นั่งกินข้าวตรงนี้นะโอ้โหแบบไม่ต้องไปไกลแล้วอะ เอาอย่างนี้เดี๋ยว
แต่ผมตกใจมากว่าร้านนี้มันอาหารก็พิเศษมาก อ้าว ครับ
คิดว่ากุ้งยังใส่สังขยาเลยอะ
มันมัน ทั้งหมด ให้เจ้าของเขามาคุย
เมนูนี้มีความสำคัญมาก
เป็นเมนูแนะนำเชิญคุณพึ่งค่ะ

จ้าพี่ พึ่ง พี่พึ่งเชิญนั่งครับ คุณพึ่ง ขา คุณพึ่ง

รุ่นอากงค่ะอันนี้เป็นรุ่นหลานแล้วค่ะ และที่แนะนำทั้งหมดเนี้ที่ระวัง
อยู่มี อะไรบ้างพี่เด้งจ๋า มีความสำคัญอย่างไรฮะ แนะนำให้เราหน่อย เอ่อ

แม่น้ำเผาไม่ใช่ค่ะเป็นมันของกุ้งเลยค่ะ

ที่นี่ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าของเราจะมีรส

เราเต้น ใช่ค่ะ รสจัด
แล้วก็เมนูต่อไปก็เป็นปลาตะเพียนไร้ก้างค่ะ

เราก็จะบั้งให้ถี่ที่สุด

มีกั้งอยู่ในนั้นแต่มันเป็นกรอบไง

อีกเมนูเป็นลูกชิ้นปลากายผัดขี้เมาค่ะ

ลูกชิ้นปลากายมันจะมีความเหนียวอะค่ะ
แล้วมันจะได้รสชาติของเขาพอดี
ทั้งหมดมีความสำคัญต่อร้านนี้ในสี่เมนูที่เรา พูดที่เราเห็นกันอยู่นี่ครับคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ

มีมากค่ะ เพราะว่าสมเด็จพระเทพท่านได้เสด็จมาเสวยที่ร้าน

ซึ่งเมนูทั้งสี่นี้ก็เป็นที่ท่าน เมนู

เหมือนอร่อยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็เป็น อ่า

ดีใจ สุดใช่ค่ะ อ้าวคนทำอาหารแล้ว

อีกหลายเมนูนะขนมหวานเนี่ยก็เป็นมะม่วง

เราจะไปเดินตลาดกัน อ่า

ก็ได้เวลาขยับแข้งขยับขากันสักหน่อย

ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวนนทบุรี

จนอ่อนแรงอ่อนล้าขาสั่นกันเลยทีเดียวแม่
แล้ววันนี้เนี่ยจะถึงตลาดกันไหมล่ะครับ
ให้คุณลุงสามล้อเขาปั่นเหมือนเดิมดีกว่านะคุณพี่
ตลาดสดเทศบาลนครปากเกร็ดนี้ครับ
อยู่ไม่ไกลจากท่าน้ำปากเกร็ดนั่นเองล่ะครับ

ตั้งแต่ผักผลไม้อาหารสดอาหารแห้ง
แม่ค้าพ่อค้าก็อารมณ์ดีอารมณ์ดีครับ
พร้อมแล้วก็อย่ารอช้าครับ
ไปตะลุยตลาดกันเลย

เข้าตลาดเลยไหม อะไป เออ

มีที่แกะไหมคะ หรือ แคะเขา

เถอะครับแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเขารออยู่ สวัสดีครับขายทั้งวันเลย
แม่ชื่อแม่ชื่ออะไร ป้าจุกขายผัก เวลาใครมาซื้อผักแถวนี้ต้องมาหาป้าจุก ครับ ป้าจุกได้
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไร ทำนา เมื่อก่อนทำนา ทำนาทำนา ทำนา ทำนาเด็กทำนา
แล้วทำไมถึงมาขายผักได้ อยากขาย อยากขายของ ของชอบขายของ
นี่เราเจอแฟนคลับแล้วคุณยายนี่ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ คุณยายคุณยาย ฝั่งนี้อะไร
นี่เมื่อกี้ชอบใครชอบใครบอกว่าเจอนะ ชอบเจ้านี้แล้วก็ลูกสาว
เห็นไหมชอบลูกสาว เหมือนกันมากเลยคู่นี้แฟน นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมนี่ไงผัวหนูคนนี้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
อะไรอะไรนี่ในฐานะเป็นแฟนคลับพวกเรา นี่จะถามคุณแม่
ที่ท่าเรือวัดสนามเหนือ

แล้วหันหน้าเข้า
เจดีเอียงวัดปรมัยยิกาวาส

เจดี เอียงหันหน้าเข้าวัดนะ
เจดีเนี่ยเอียงไปด้านซ้ายหรือเอียงไปด้านขวา
ฮะ ด้านไหน ก็เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามามามามาอีกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาว ลูกสาวมาช่วยแม่ ลูกสาวมาช่วยมาช่วยแม่
มาอยู่แม่อยู่นี่มานี่มานี่ อ๋อ ไม่เคยออกข้างนอก

รีบมาช่วยแม่เลยได้ยินหนึ่งพันตื่นขึ้นมา
ได้ยินหนึ่งพันตื่นขึ้นมาจากข้างในนะฮะ ตอบเออเออ

หนึ่งพันบาทค่ะ

แม่ได้พันหนึ่งแล้วเนี่ย

โอเค ไปต่อโอ้สนุกตลาด

ใช่ครับอยู่ตรงสนามบินน้ำครับ อยู่ที่สนามบิน

นี่ครอบครัวเดียวกันมีคุณคุณพ่อคุณแม่คุณลูกใช่ไหม มี อ่า คุณแม่

คน อันนี้คุณนายคุณนายครับคุณนายมีคน

ผู้ชายหมดครับ เออ

ทำไมทำไมถึงมาซื้อตลาดนี้บ่อย

ของเขิงเยอะ ของสดของ

คุณภรรยาหันหน้ามาตรงๆเลย
ใจเลยตั้งใจเลยมาโอเค

โอเคโอเค คำถามของเราคือ
มีชื่อว่านายก

สองสามพูด ชื่อพร้อมกันหนึ่ง หนึ่ง สองสามถูกต้องไหม ครับ ถูกไหมถูกถูกเปล่า ถูกต้องโอ้โห เอาไปเลยรับค่ากะปิน้ำปลาผักสดไปเลยหนึ่งพันบาท
แถวๆเวลาที่เธอเธอทำรายการ

เอาเป็นแบบ อบจมหาสนุกนะเราอยากให้ มอบให้
เดี๋ยวเอาเป็นแบบยกมือใครตอบได้เราให้

หนึ่งสอง
รับเงินค่ากับข้าวไปแล้ว หนึ่งพัน บาท

พ่อค้าแม่ค้าหรือลูกค้าจะคว้าไป
ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงหน้านะจ๊ะ

โอเคถ้าแม่ตอบผิดแม่ต้องให้พวกเรา ห้าพัน

บาทเฮ้ย เอางี้ไม่ต้องพันเอาเอาอันนี้มา

ไก่ตัวที่หกที่ร้านนี้ชื่อ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยมีไก่ชื่ออะไรด้วยอะไร
คำถามแบบง่ายๆเลยนะ
ปากเกร็ดมีมากี่ปีแล้ว อบจ.